คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยแล้วกัน
เขาบอกว่าพ่อหนุ่มคนนี้อยากจะให้กำลังใจน้องหนูในวันเปิดเรียน
เพราะหลายโรงเรียนเขาก็เริ่มเปิดกันแล้วให้นักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยฮะ
โอ้โห มาแล้ว
จัดเต็มขนาดนี้นักเรียนอึ้งอะสิ

เพราะหนุ่มคนนี้ครับเขามีฉายานะว่าเป็นนุ่ม

ใช่เพราะจะขัดแล้วไม่ออกไงมันก็โอ้จะบ้าเหรอไม่เกี่ยวอะไรแต่ตะไข้น้ำ
แต่ชุดเขียวที่เห็นน้องหนูเขาอึ้งกันแบบนี้
ที่เขามาขายเครื่องกองน้ำอะเหรอ
นั่นแหละแต่นี่เป็นตัวร้ายในการ์ตูนเรื่องนั้น
เป็นตัวร้ายตัวหนึ่งแล้วกันเพราะการ์ตูนเรื่องนั้นตัวร้ายมันเยอะ
เอางี้ละกันครับคุณผู้ชมครับไปรู้จักกับพี่คนนี้เพราะเขามาเนี่ย
เพื่อให้น้องหนูมีกำลังใจในการเรียนเพราะห่างหายจากโรงเรียนไปนาน

เขาจะแต่งชุดแบบเป็นแฟนเซีย

เซลล์ตกคันนาค่ะคุณ
ว่าหนูนะหนูนาเนี่ยตกใจหมดเลย

เอาไปรู้จักกับคนคนนี้คนนี้ชื่อจริงเลยนะเขาชื่อว่า
นายสมัยคำมุงคุณอายุสี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัดมุกดาหารครับ
ชุด Predator ครับคุณผู้ชม ใช่ อุ้ยเซเลอร์มูนมันรัดติ้วนะ ใช่กระโปรงมันจะสั้ แล้วหลังๆก็คือมีชุดอื่นๆเยอะแยะมาก เมื่อไหร่เขาจะใส่ชุดเซเลอร์มูน กระโปรงสั้นนิดนึง
มากเลยอะเออก็เป็นสีสันใช่ไหม ใช่ไหม
กำลังใจน้องที่เปิดเทอมแต่เอาจริงน้องยุคนี้อาจจะไม่รู้จัก
จริงคือเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักการ์ตูนในยุคผม
ดิฉันยังไม่รู้จักเลย
คุณไม่ดูจริงเหรอดักก้อนบอลไม่รู้จัก
ดูเพราะว่าแย่งรีโมทพี่ไม่ทัน ก็เลยต้องดู